เมื่อวานที่ผ่านมานี้สามสิบเมษายนถ้าย้อนกลับไปเมื่อปีที่แล้ว
เป็นวันที่วงการตลกโศกเศร้าเสียใจกันเยอะมากเลย
เพราะว่าพวกเรานั้นได้เสียตลกมืออาชีพ
ตลกคุณภาพชั้นครูกันเลยนะคะนักคอมนั่นเองค่ะ
จากไปอย่างไม่เวียนกลับจากโรคโควิดนั่นเองค่ะ

เมื่อวานนี้ค่ะครอบครัวก็เลยนำเท่าอัฐิของนครไปลอยอังคาร

คลิปนี้ค่ะคุณไอซ์นพัชรินลูกสาวของนคร
ก็ได้โพสต์เอาไว้เมื่อบ่ายวานนี้นะคะ
ถือว่าเป็นวันครบรอบการจากไปหนึ่งปี
ของบุคคลอันเป็นที่รักเป็นรอยยิ้ม
แล้วก็เป็นความสุขของคนรอบข้างและแฟนนะคะ

นำเท่าอาทิตของนครค่ะไปลอยอังคาร
ทางคุณไอซ์เองก็มีการโพสต์ภาพพร้อมกับเพลง
ฉันจะจำเธอแบบนี้ของพี่โบสุนิตานะคะ
เป็นการแทนความรู้สึกของทุกคนในครอบครัว
ที่ยังคงรักแล้วก็คิดถึงนครเสมอค่ะ
คุณไอซ์ได้โพสต์ข้อความเอาไว้แบบนี้ด้วยนะคะ

ครบรอบหนึ่งปีที่พวกเราไม่ได้ยินคำว่า
ขออภัยนะคะคุณผู้ชมเป็นคำฮิตของนคร
ไอ้สัตว์จากผู้ชายคนนี้และตลอดไป

คลิปนี้มีคนบันเทิงและแฟนเข้ามาส่งกำลังใจกับครอบครัวของนคร
เคยมอบให้กับแฟนเนี่ยยังคงอยู่ในความทรงจำแล้วก็ในหัวใจของทุกคนตลอดไป
ซึ่งนอกจากภาพที่คนในครอบครัวนำอาทิตของนครไปลอยอังคารแล้วค่ะ
ลูกทุกคนของนครก็ยังร่วมกันร้องเพลง
ไม่อยู่ในชีวิตแต่อยู่ในหัวใจค่ะ
เป็นการใช้แทนความรู้สึกของลูกทุกคน
ที่มีต่อคุณพ่อที่จากไปนั่นเอง

ทุกอย่างกลับมาวางตามเดิม เอาข้าวของและรูปเธอคืนมา มาวางไว้ที่เดิ
ให้ได้มองไปแล้วเหมือนยังมีเธอ ให้มองไปแล้วเหมือนว่า
ต่อชีวิตให้ก้าวไป ให้หายใจไปวันวัน ไม่พ่อไม่ให้เยอะกว่านั้นเลยเหรอ ไม่ให้ซื้ออะไรซื้อให้เองเงินที่ซ่อนเอาไว้เนี่ยไม่ได้ทำอะไรเลยนะ ซื้อรถซื้ออะไรให้ลูกหมดอะมอไซค์นี่ซื้อให้ลูกทุกคนเลย ทำอะไรบ้างพ่อ มา เสียงหัวเราะแล้วก็ความฮาต่างๆของนครเนี่ยยังคงอยู่นะเชื่อว่าพวกเราเองก็ยังคิดถึงนครกันอยู่
ผลงานต่างของนครมีมากมายค่ะ

ค่ะก็ร่วมรำลึกถึงนครด้วยอีกคนนึงนะคะ

จากรายการหนึ่งค่ะที่เคยไปร่วมงานกับนคร
เป็นช่วงของการรดน้ำดำหัวขอพรนคร
น้าอยู่ในความทรงจำตลอดไปค่ะ วันนี้คนที่เรารักมาจากเราไป
จากไปของนครก็ทำให้หลายคนได้เห็นถึงความรักแล้วก็ความผูกพันของพี่น้องวงการ
ตลกนะคะว่าทุกคนเนี่ยรักแล้วก็เคารพนครสุดหัวใจจริงๆค่ะ ใช่ แล้วค่ะถูกต้องค่ะ ก็ ยังจำผลงานนครเนาะตลอดไปค่ะ